โดยอายุผมกับคุณพานทองแท้เนี่ย เราถือว่าวัยไล่เลี่ยกัน
ผมอายุมากกว่าเขาสี่ปี
เด็กผู้ชายทั่วๆไปถ้าเรากินเราเที่ยวเราคบเพื่อนเนี่ยนะครับ

เรียกว่าเป็นเพื่อนกอดคอ เฮไหนเฮนั่นได้ด้วยซ้ำไป
แต่เนื่องจากว่าผมมาเจอคุณพานทองแท้ในช่วงเวลาที่เราโตกันแล้ว
ก็ได้มีโอกาสทำกิจกรรมกันบ้างนัดพบปะกินข้าวกินปลา
มีอะไรก็แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันบ้าง
ก็เลยกลายเป็นความสนิทสนม หรืออาจจะเป็นความผูกพันซึ่ง
ผมก็เชื่อว่าคุณพานทองแท้เป็นคนที่มีเพื่อนมิตรมากมาย
เป็นคนที่มีรุ่นพี่รุ่นน้องอีกมากมายหลายคนไม่ใช่เฉพาะผมเท่านั้นนะ
อยากรู้ตรงเนี้ยว่าสนิทกันได้ยังไง อะไร
มันไม่ถึงกับมีเหตุการณ์อะไรพิเศษแบบนั้น
ก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่า
มันเป็นเรื่องของเวลา
ที่คนได้มีโอกาสสัมผัสคบหา พูดคุยกัน
ก็ได้เห็นอุปนิสัยใจคอ
ได้เข้าอกเข้าใจความเป็นตัวตนของกันและกัน
ซึ่งแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นผมหรือคุณพานทองแท้เนี่ย
ก็มีผู้คนมากมายที่ผ่านเข้ามาในชีวิต
ผมก็มีพี่มีเพื่อนมีน้อง
อีกหลายคนที่ห่วงใยผูกพัน

เขาก็มีเพื่อนมีพี่มีน้องอีกหลายคน
เป็นแต่เพียงว่าถ้าในครอบครัวเนี่ยเขาเป็นพี่ชายคนโต
แต่ว่าในชีวิตโลกกว้าง
เขาก็อาจจะมีทั้งวันที่เขาเป็นพี่
วันที่เขาเป็นน้องวันที่เขาเป็นเพื่อน
คงไม่มีอะไรที่เป็นพิเศษ
กว่าพี่เพื่อนน้องคนอื่นๆของคุณพานทองแท้แล้วครับ
เป็นแต่เพียงว่าผมอายุมากกว่า
เขาก็เรียกผมเป็นพี่คนหนึ่งเท่านั้นเอง
ผมห่วงใยเขาเสมอแหละครับ
แล้วก็ส่งกำลังใจให้ตลอดมา
การฟังคำพิพากษาคดีดังกล่าวเนี่ย
ก็ภาวนาเอาใจช่วยให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี
อย่างไรก็ตามนะครับกระบวนการพิจารณาของศาล
หรือคำพิพากษาก็เป็นเรื่องที่เราเคารพไม่ไปก้าวล่วง
เท่าที่ทราบจากข่าวหรือว่าได้มีโอกาสสนทนากันอยู่บ้างก่อนหน้านี้เนี่ย
คุณพานทองแท้ก็จะยืนยันต่อสู้คดี
ตามกระบวนการยุติธรรมจนถึงที่สุด เราก็เป็นกำลังใจกันอยู่ครับ
ก็ทราบจากข่าวนะครับแล้วก็ยังเคยได้สนทนาเรื่องนี้
กับคุณพานทองแท้อยู่บ้างในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ
ก็เห็นว่าจะไปฟังคำพิพากษา ซึ่งก็เชื่อว่าถึงวันนั้นเนี่ อืม
คงจะมีหลายๆคนไปให้กำลังใจ
หนึ่งในจำนวนนั้นก็คงจะเป็นผมด้วยนี่แหละ
เราก็จะไปกันด้วยความสงบเรียบร้อยครับ
ไปด้วยความเคารพต่อสถานที่และกระบวนการตลอดจนคำพิพากษาของศาล